ทีนี้มันจะระยะเวลามันจะล่วงเลยนานไปหรือเปล่าคะ
สำหรับการโหวตนายกเพราะว่าเขาก็ตั้งเป้าที่จะอภิปรายสว.
ไม่ไม่เป็นไรนะ ใช้เวลาได้เต็มที่
ท่านมี limit ไหมคะว่าถึงเมื่อไหร่หลังเที่ยงคืนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ?
มันจะ ยาวนาน กี่ วันก็ได้ ท่านคะทีนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคที่
จะนำเข้าสู่การพิจารณาค่ะจำเป็นต้องไปปรากฏตัวในสถานที่การโหวตด้วย
ครับเป็นหลัก แต่ดูเหมือนว่าหลายฝ่ายก็อยากได้ฟังการอภิปรายของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการแสดงวิสัยทัศน์ด้วยค่ะท่าน

แต่ตามกฎหมายในเรื่องการแสดงวิสัยทัศน์
นี่สามารถทำได้ไหมคะในในสภา คือ ทำได้

และเสนอชื่อในผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ
ก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงวิสัยทัศน์